เราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังกรณีที่คนร้ายเนี่ยไปบุกเดี่ยวจ่อยิงสามนัด
ใส่หมวดบอลในค่ายทหารจนหมวดบอลเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้วันนี้ก็ไปพูดคุยกับภรรยาของหมวดบอล
ก็ไปสอบถามแหละว่าปมในการสังหารมันน่าจะมาจากปมอะไรบ้าง
เรื่องชู้สาวหรือเปล่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไหม
หรือมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาอะไรบ้างนะคะ
เหตุนี้ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะ ยิงในค่ายทหารเลยนะฮะใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะคือภรรยาของหมวดบอลนะคะชื่อว่านางสาวกนิษฐาพันธ์สวัสดิ์อายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นภรรยาของร้อยโทรุ่งเฉลิมหรือว่าหมวดบอลอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นนายทหารหัวหน้าหมวดดุริยางทหารมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนมเนี่ย
ซึ่งก็ถูกยิงจนเสียชีวิตภายในค่ายทหาร แล้วก็ไปคุยกับภรรยาค่ะ
ซึ่งภรรยาบอกว่าการเสียชีวิตของสามีเนี่ยนะยังคาใจภรรยาอยู่เหมือนกัน
คิดไม่ออกว่าสาเหตุในการถูกยิงมาจากอะไร
เพราะว่าตัวสามีก็ไม่เคยจะไปมีปัญหาขัดแย้งรุนแรงกับใครมาก่อน
สอบถามชีวิตรักของทั้งคู่ภรรยาก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าแต่งงานกับหมวดบอลมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีมีลูกชายอายุหกขวบด้วยกันหนึ่งคน
ก็ ที่ผ่านมาตอนใช้ชีวิตสามีภรรยานักข่าวก็ถามทะเลาะกันไหม
ภรรยาบอกว่าทะเลาะกันเรื่องแบบเล็กน้อยในครอบครัวไม่ได้เคยมีเรื่องใหญ่
วดบอลสามีเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวไม่ได้มีปัญหาผู้หญิงมาให้ระแคะระคายเลย
แต่ทีนี้ภรรยาก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้เนี่ยนะ
มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่า
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหมวดบอลสามีเนี่ยเป็นศิลปินไงคะเป็นนักดนตรี
จะรู้จักคนเยอะก็อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาคุยด้วยมาทักทายบ้าง
เพราะว่าพื้นฐานของหมวดบอลก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี
แต่ว่าไม่เคยมีเรื่องปัญหาเชิงชู้สาวแบบเกินเลยนะ
เพราะว่าภรรยาก็ใกล้ชิดกับสามีตลอด
แต่ทีนี้มันอาจจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คนก่อเหตุเขาเข้าใจผิด
หมวดบอลไปยุ่งเกี่ยวเชิงชู้สาวกับฝ่ายหญิงที่เขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
อันนี้ภรรยาตั้งข้อสังเกตนะคะ มีปัญหาแบบก็มาปรึกษาเขาเขาก็ตอบตอบตอบถามว่ามันมีอะไรเกินไปกว่านั้นมันไม่มีค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามต่อค่ะว่าถ้าเกิดว่านอกจากเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวอะไรเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานไหม
มีปัญหาทะเลาะกับคนอื่นหรือเปล่า
คือเขาก็บอกว่าไม่เคยนะไม่เคยมีปัญหาแบบรุนแรง

เคยมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา
แต่ก็ไม่น่าเป็นประเด็นนำมาสู่การลอบยิงนะ

ซึ่งเธอก็อยากให้ตำรวจอยากให้ผู้บังคับบัญชาติดตามตัวคนร้ายมาลงโทษ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เงียบไปเนี่ย
ตัวภรรยาเองเชื่อว่ามันน่าจะมีเบื้องหลัง
แล้วก็เชื่อมั่นนะว่าคนที่ก่อเหตุฆ่าสามีน่าจะเป็นคนใน
เพราะว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาก่อเหตุยาก
จากจุดที่เกิดเหตุเป็นค่ายทหาร
ดังนั้นคนที่เข้ามาได้น่าจะเป็นคนที่รู้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างข้างใน

หมวดบอลหรือว่าร้อยโทรุ่งเฉลิมเนี่ยนะคะ
บรรจุรับราชการหลังจบจากโรงเรียนดุริยางทหารบกเมื่อปีสี่แปด
ทำงานที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นครพนมเนี่ย
ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เป็นคนจังหวัดเพชรชบุรี
ส่วนภรรยานี้เป็นคนจังหวัดสงขลา
ยังไงเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ